และวินาทีที่สำคัญครอบครัวของลุงโลดนะครับจากปฐุมธานีที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ก็ดีอยู่ เตรียมตัวมาไหม เตรียมครับ
เล็กครับรู้สึกยังไงบ้างครับ

ในห้าเรื่องเนี่ยป้าเล็กถนัดเรื่องไหนป้าเล็กเลือกเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งอาหารเสียบไม้เรื่องที่สองข่าวดัง
เรื่องที่สามวงแคสเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้ากบสุวนัน อาหารเสียบไม้ เลือกเรื่องที่หนึ่ง

เล็กที่ร้านขายอะไรบ้างครับ มี ไก่ย่างหมูย่าง
ไก่คุกเก็ดนมปัง แล้วก็ลูกชิ้น อะไรเสียบง่ายที่สุดครับ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นแล้วอะไรเสียบยากที่สุดครับ
หมูมันจะเหนียว เอาละเกี่ยวกับอาหารเสียบไม้นะป้านะ
พร้อมไหมครับ พร้อม ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ มีอะไรบ้าง

มี ปีกไก่หมูปิ้ง ลูก ชิ้น และไก่คุกเกร็ด ปีกไก่หมู ปิ้ง ลูกชิ้นเอ็น ไก่คุกเกร็ดนะครับแล้วก็จะมีแป้งใช่ไหมนะครับแล้วก็เป็นเกล็ดขนมปังแล้วมีไม้เสียบให้นะครับ มีถาดสำหรับ จ้ะ
วางให้นี่คือตัวอย่างนะครับป้าเล็กเดี๋ยวป้าเล็กต้องทำแบบนี้ นะครับตอนนี้ต้องการผู้ช่วยไหมครับ เอาลูกสาวม่อน น้องม่อนเชิญมาเป็นผู้ช่วยเลยครับ นี่นะอย่าทำกันแบบนี้เสียบ
เอาละฮะถ้าอย่างนั้นแล้วก็สองแม่ลูกนะคะช่วยกัน
โจทย์และกติกาให้ดีนะครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือนำอาหารมาเสียบไม้อย่างละแปดไม้
รวมทั้งสิ้นสามสิบสองไม้ภายในเวลา สามนาทีครับ
ขายมายี่สิบกว่าปี ได้ยินโจทย์นี้ก็ กะว่าทำได้
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ระวังมือด้วยนะม่อน ป้าระวังมือด้วยนะครับ
ไก่ได้ไปสี่แล้วเครื่องหนึ่งแล้ว

ไก่เหลืออีกไม้เดียวนะฮะครบแล้ว
ลูกชิ้นห้าไม้นะป้า
นาทีนะฮะ
ชุบเกล็ดขนมปังแล้วนะครับ
ป้าลุง
เวลาเดินไปเรื่อย
แล้วนะครับ สองสาม สี่ห้าโอ้โห
โหไวมาก

เดียว แปดตีละครั้งเร็ว
เอาล่ะสองคนแม่ลูกทำได้ครบตามที่จำนวนที่เรากำหนดไว้แล้ว

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จผ่านนะครับ

เล็กจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องม่อนขึ้นมาตอบครับ

และเรื่องกบสุวนัน

ทำไมเลือกกบสุวนันให้น้องม่อน

เชิญน้องม่อนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูได้ดูละครของพี่กบบ้างป่ะล่ะ?

จำได้ไหมว่ากบแสดงละครเรื่องอะไรบ้าง

แล้วเรื่องอะไรที่แจ้งเกิดกบสุวนันเลย

แสดงภาพยนตร์ด้วยรู้ไหม

เพราะเกี่ยวกับกบสุวนันนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ภาพยนตร์ที่กบสุวนันแสดงนำ

แบบว่าโลกนี้มีน้ำเต้าหู้และครูระเบียบ

ประถมมัธยมเปรี้ยวอมหวาน

ไม้ทีผู้กันแอนโซยตี

กองร้อยห้าศูนย์หนึ่งตอนถึงใจจะแตกแต่ไม่แตกแถว

แต่เรื่องของพี่กบสุวนันก็พอได้อยู่ค่ะ

ไม้ทีพู่กันแอนโซยตี

ไม้ทีผู้กันแอ่นโซยตีครับ
พี่ก็ไม่รู้ด้วยแต่ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
เพราะว่าสองข้อผ่านไปแล้วถ้าไม่พลาดเลยวันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเงินล้านนะครับ
ทุกข้อมีประโยชน์มากเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นมินมีคุณค่ามากนะ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องยังไม่หมดหน้าที่
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องมนต์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้มนต์ขึ้นมาตอบ

นั่นก็คือเรื่องข่าวดัง

วงแคสอะค่ะ

เกิดยุคเดียวกันน่าจะพอรู้บ้าง

เราไม่รู้ว่าจะโดนใจมนต์หรือไม่นะฮะ
ขอเชิญน้องมนต์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีเพลงวงแคสอะไรที่ติดหูเราบ้าง

เดี๋ยวพี่ลองลองดูก่อนเผื่อเขาคาว
นะงั้นเข้าสู่คำถามเลยไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่จริงหนูนี่แหละแฟนพี่กบสุวนันท์ตัวจริงค่ะ
แต่คำถามที่ตอบวันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่

บ้านของเราค่ะทำไมเลือกบ้านของเราให้ลุงคือ

ขอเชิญลุงโลศมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตู้ใบนี้อยู่ตรงไหนของบ้านครับลุงครับ

อยู่อันหนึ่งที่เป็นรูปสัตว์นั่งอยู่ในบอลลูน
คำถามของเราอยู่ตรงนี้แหละครับ
คำถามของเราคือ
สัตว์ชนิดใด อยู่ในบอลลูน

กระต่ายช้างสุนัข

ผมเคยเห็นนี่ตอนนี้ผมดีอยู่

ยีราฟลิงช้างครับ

ผมขอให้ถูกนะลุงนะ ขอให้โชคดีนะครับ คุณผู้ชมครับมาลุ้นกันนะฮะว่าครอบครัวของลุงโลดจากปทุมธานีจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ ครับ ครับผม
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
นำอาหารมาเสียบไม้อย่างละแปดไม้รวมทั้งสิ้นสามสิบสองไม้ภายในเวลาสามนาที
ตีละครั้งเร็ว

ได้